เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆาตกรรมอำพรางในพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ
หลังจากหญิงสาววัย สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
เธอคือกลายเป็นศพหลังจากที่หายออกจากบ้านไปสามวัน
เธอกลายเป็นศพอยู่ที่บริเวณหนองน้ำนะคะ
ล่าสุดตำรวจมีการสืบสวนจนกระทั่งทราบว่าเป็นฝีมือของเพื่อนสาวคนสนิท
หลังจากโดนจับกุมตัวเจ้าตัวก็สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงหวังฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพชะดาทิพย์รอบครอบวัยสามสิบเอ็ดปีถูกฆาตกรรมอำพราง
นำมาทิ้งในลำทานตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ศพโผฟ้องขอความเป็นธรรมวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ตำรวจสภ.พะโต๊ะรุดไปชันสูตรพลิกศพพบชฎาทิพย์นอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อ
ใส่แต่กางเกงเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันในตัวไม่พบทรัพย์สิน
สอดคล้องกับการประกาศตามหาของญาติในวันที่ ยี่สิบหก มีนาที่โพสต์เฟซบุ๊กให้ช่วยตามหา
คาดว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายเพราะชฎาทิพย์มีสร้อยคอสองบาทกับสร้อยข้อมือสองบาทติดตัวไปด้วย
ชุดสืบตามแกะรอยพยานหลักฐานไล่เช็คโทรศัพท์ไล่กล้องวงจรปิดรวมทั้งสอบปากคำพยานไล่เลียงอยู่ไม่นานก็พบกุญแจดอกสำคัญ
นั่นคือบุญพาเงินทิพย์เพื่อนสาววัยสามสิบหกปีที่สนิทสนมเป็นคนติดต่อเธอบ่อยที่สุด
ตุ๊กตาคนร้ายจึงมุ่งไปที่นางบุญภาในที่สุด
บุญพากับลูกถูกนำมาแยกสอบด้วยความไม่มืออาชีพสุดท้ายเธอก็ยอมเปิดปากว่าเป็นคนสังหารเหยื่อเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์
อ้างทำคนเดียวลวงเหยื่อไปบ้านพักแล้วลงมือทุบตีก่อนใช้มีดฟันจนตายนำศพขึ้นรถกระบะมาทิ้งในที่เกิดเหตุ
ตำรวจจึงนำตัวไปทำแผนชี้จุดประกอบสำนวน
งานนี้แม่คนตายมั่นใจเป็นเรื่องฆ่าชิงทรัพย์แน่นอนเพราะทองคำสี่บาทในตัวลูกหายไป
อีกทั้งลูกไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครและไม่มั่นใจว่าจะมีปมอื่นอีกหรือไม่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวบุญมีพี่สาวคนร้ายถึงกับคาดไม่ถึงว่าน้องสาวจะเหี้ยมโหดก่อเหตุได้
เธอเสียใจกับการกระทำของน้องด้วยเพราะผู้ตายเป็นเพื่อนสนิทไปมาหาสู่กันตลอดที่ผ่านมาน้องไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดคือสภาพจิตใจของหลานที่ต่อจากนี้จะต้องอยู่ลำพัง
ศพของชฎาทิพย์ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีในส่วนของรูปคดีในชั้นนี้โดน
จ้งข้อหาฆ่าอำพลางซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมด
นอกจากเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์ยังน่าจะมีปมอื่นเคลือบแฝงอยู่
หรือไม่ก็อาจจะมีผู้ร่วมลงมือมากกว่านี้ก็เป็นได้ทั้งหมดล้วนเป็นโจทย์ที่ตำรวจต้องขยายผลต่อไป
ปิดคดีฆ่าชิงทรัพย์ที่น่าจะมีเงื่อนงำอื่นเคลือบแฝง ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน